ไปดูความคืบหน้าในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไปที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ติดตามความคืบหน้าการคืนพื้นที่นะตอนนี้เขาคืนพื้นที่อยู่
แล้วก็มีการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านพักของผู้คน
ที่เสียหายจากเหตุโกดังดอกไม้ไฟระเบิดครับ
ท่านนายกก็มอบเงินเยียวยาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละสองแสนบาท
แล้วที่เห็นอยู่นี้คือถุงยางชีพสองร้อยชุด
แล้วท่านนายกกับท่านพลเอกอนุพงศ์ก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บอีกสิบรายครับ
ท่านบอกด้วยนะว่าเงินบริจาคทานน้ำใจคนไทยเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ หลั่งไหลลงใต้ไปนะ ยี่สิบล้านบาทแล้วครับ ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าการลงพื้นที่เพื่อติดตามการก่อสร้างที่พักอาศัยของชาวบ้าน
และติดตามการฟื้นฟูภูมิทัศน์ให้กลับมาน่าอยู่อีกครั้ง
ทั้งหมดนี้เพื่อสลัดภาพเหตุการณ์นี้ให้ออกไปให้ได้
คือก็ยากลำบากแหละคุณผู้ชมคนที่อยู่ในพื้นที่ได้เห็นต่อหน้าต่อตาตนเอง
ตอนที่มันระเบิดแต่ว่าท่านนายกบอกว่าอยากจะให้ลืมไปซะ
อยากจะฟื้นฟูภูมิทัศน์ให้กลับมาน่าอยู่อีกครั้ง
ส่วนเรื่องคดี ใครผิดต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดครับ
คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะในการที่จะฟื้นฟู
น่าอยู่น่าใส น่ามาเยี่ยมเยือนเป็นตลาดชุมชนที่มันดีกว่าเดิม
แล้วในส่วนของคดีครับท่านคดีมีการเร่งรัด เรื่องคดีก็เร่งรัดหมดแล้ว
ตำรวจเข้าไปสอบสวนหมดแล้วนะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้เข้าไปสอบสวน
ถ้าถ้าบกพร่องตรงไหนผิดตรงไหนใครรับผิดชอบต้องถูกลงโทษ
อ่า

คือตอนนี้ท่านก็อยู่ในฐานะหัวหน้าชุดติดตามคดีโกดังพลุที่มูโนะด้วย
ท่านบิ๊กโจ๊กบอกสามีภรรยาเจ้าของโกดัง
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยตำรวจออกหมายเรียกก่อน

แล้วเขาก็ไม่มาไม่ มาตามนัด อ่า

แล้วก็หนีไปกบดานที่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย
เมื่อวานนี้มีการชี้แจงว่าทั้งคู่เนี่ย
สามีภรรยาคู่นั้นติดต่อขอเข้ามอบตัว

ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
นอกจากนี้ยังพบหลักฐานโยงถึงเจ้าหน้าที่รัฐ

รวมถึงบุคคลจากห้าหน่วยงานในพื้นที่

ที่มีข้อมูลทางการเงิน

ผู้ประกอบการก็คือมีการจ่ายสวยครับ

แล้วก็ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเอ่อเรากดดันจนเอ่อ
ขอเข้ามอบตัวแล้วก็เดี๋ยวก็จะมอบตัว
ผู้ต้องหาเนี่ยหนีไปอยู่รัฐกลันตันนะครับนะ
วันนี้เราก็กดดันจนเขาติดต่อขอมอบตัวแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะจะให้เขามามอบตัวกับผู้การ
ต้องเรียกว่ายังไงมีเจ้าที่รัฐเนี่ยที่กระทำผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดแน่นะครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าการออกใบอนุญาตก็ตามนะครับ
นะท่านจะเห็นนะครับว่าในเอกสารออกใบอนุญาต
เขียนว่าสถานประกอบการ นะครับแต่ประกอบการอะไรก็ไม่รู้
อย่างไรก็ตามครับท่านรองผบตรก็บอกเพิ่มเติมนะ
เนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
ก็ต้องให้ความช่วยเหลือตามระเบียบพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ครับ
โดยผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวจะได้รับค่าเยียวยารายละ ห้าแสน บาทเพิ่มด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องตามต่อคุณผู้ชมฮะเพราะอย่างที่มีการเปิดเผยว่า
มีจ่าฟอฟัน ทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่บ้านเป็นแม่บ้านแล้วก็รับเงินจากผู้ประกอบการ ค่ะ อืม
ไปมอบให้กับผู้บังคับบัญชาอีกทีนึง ต้องรอดูว่าจะโยงไปถึงใครบ้างนะ อืม
เพราะที่เปิดเผยมานี่ก็ห้าหน่วยงานแล้วนะคุณผู้ชมอบต.ครับอุตสาหกรรมสาธารณสุขมหาดไทยและกลาโหมครับ